ถือว่าเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมที่จะมีพิธีนะครับ

คืออันนี้คนยิงแล้วนะ

คือให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนละกันค่ะ
เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ญาติเนี่ยเขาก็มาร่วมงานศพกัน
เมื่อวานนี้ที่ศาลาธรรมสังเวชวัดหนองกบนะคะที่บ้านโป่งราชบุรีคือสุดท้ายก่อนที่วันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนของหน่องที่เป็นมือยิงสารวัตรสิวเนี่ยก็มา
ร่วมงานศพค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแหละ
คุยกับพี่ชายของหน่องก็ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ร้องไห้อยู่กับโรงศพน้อง
น้องชายของหน่องเนี่ยตั้งแต่วันเอ่อ
ร้องไห้อยู่กับโรงศพ ของน้องชายอย่างหน่องเนี่ย
มาตั้งแต่วันแรกที่เอาศพมาตั้งแล้วนะคะ
ครอบครัวของหน่องเองก็ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรแล้ว
แล้วก็ขอความเป็นส่วนตัวในการประกอบพิธี
แต่ว่ามีญาติบางคนคิดว่าเอ๊ะ
น่องจะโดนฆ่าตัดตอนหรือเปล่า

ว่าทำไมตอนที่ตำรวจสามารถตามเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุมาได้แล้ว
แล้วก็กู้ข้อมูลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่เอามาออกมาเปิดเผยสักที
ญาติเองจะได้ไม่คล่องใจไงว่าหน่องเป็นคนยิงจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นแพ้รับผิดแทนและสุดท้ายก็โดนวิสามัน
ไม่เชื่อนะว่าหน่องจะกล้ายิงใส่ตำรวจจริง
และหน่องที่ว่าไม่ใช่หน่องท่าผา
อันนี้คือสิ่งที่พี่ชายย้ำมาตั้งแต่แรกแล้ว
อะไรนะหน่องท่าผาหน่องบ่อพลับไม่ใช่ทั้ง
น้องเขาคือน่องบ้านโป่ง
ราชรีเกิดที่กรุงเทพคนกรุงเทพ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้พวกฉายาต่างนามสกุลห้อยท้ายน่ะคือสิ่งที่สื่อตั้งมาเอง
ญาติก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับนายหน่อง
ญาติอยากจะขอโทษทางครอบครัวสารวัตรสิวนะคะที่เป็นตำรวจน้ำดีตรงฉิน
อยากจะขอโทษด้วยความจริงใจ เพราะว่าถือว่าหน่องเนี่ยก็มีส่วนทำให้สารวัตรสิวเสียชีวิตด้วย
แล้วก็ขอโทษที่ทางครอบครัวของหน่องเอง
ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือภรรยาไม่ได้ไปร่วมงานศพสารวัตรสิวนะคะ